เรื่องร้องเรียนในจังหวัดเชียงใหม่นะคะวัดศรีมุมเมืองในอำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่มีมะคุเทศชาวไทยประจำอยู่ก่อนหน้านี้
แต่เขาไปร้องเรียนบอกให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจหน่อยนะคะ
มีชาวจีนเขารวมตัวกันทำตัวเป็นมาเฟียค่ะ
ทำทัวร์เองเป็นมะคุเทศเองเปิดร้านขายของเอง
ไปตรวจสอบให้หน่อยว่าตรงนี้มีทัวร์ศูนย์เหรียญเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าคนไทยสูญเสียรายได้นะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปหาข้อมูลภายในวัดศรีมุมเมือง
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีคนร้องเรียนบอก
มีพบกลุ่มชาวจีนทำตัวเป็นมาเฟียคอยดูแลวัดเลย
ยังเป็นไกด์นำเที่ยวภายในวัด ขายวัตถุมงคลเช่าบ้าน
เปิดร้านขายของเครื่องเงินให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน
จากการสังเกตพบว่ามีรถบัสนำเที่ยวชาวจีนเข้าออกวัดไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า เที่ยวต่อวันนะคะครับ
โดยมีมะคุเทศตอนที่นั่งรถมาเนี่ยมีมะคุเทศเป็นชาวไทยนะ
คุเทศชาวไทยก็มีใบอนุญาตตามปกติถูกต้องเลย
หลังจากนั้นพอนำนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ภายในวัดปุ๊บ
ก็จะมีมักคุเทศชาวจีนที่ไม่มีบัตรไกด์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
มารับนักท่องเที่ยวเข้าไปดูในวัดตามจุดต่างต่อไป

โดยที่ห้ามไกด์ชาวไทยเข้าติดตามเข้าไปภายในวัดด้วย
โดยไกด์อิสระชาวไทยให้ข้อมูลเพิ่มเติม
พบเห็นการกระทำที่ผิดกฎหมายลักษณะนี้หลายครั้งแล้วนะ
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาดำเนินการจับกลุ่ม
หรือว่าดำเนินคดีต่างทั้งที่เป็นอาชีพ
สงวนไว้ให้คนไทยอย่างเดียวค่ะ
นอกจากนี้นะคะชาวบ้านยังให้ข้อมูลว่า
ไม่สามารถเข้าไปทำกิจกรรมภายในวัดได้
เพราะว่ามีกลุ่มชาวจีนคอยควบคุมดูแลวัด
บางครั้งถูกขับไล่ออกมาไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการทำธุรกิจเท่านั้น
แม้แต่กระทั่งจะเข้าไปทำพิธีทางศาสนา
ก็ยังเข้าพื้นที่สารวัฒน์ไม่ได้เลย
ทั้งยังพบการเอื้อประโยชน์กันค่ะ
กลุ่มชาวจีนเช่าพื้นที่วัดแล้วก็เอาวัตถุมงคลมาจำหน่าย
รวมทั้งบริหารจัดการดูแลนักท่องเที่ยวเอง
ไม่ให้คนไทยรวมทั้งคนในชุมชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยค่ะ
เข้าไปตรวจสอบหน่อยนะคะที่วัดศรีมุมเมืองค่ะ
กลัวจะกลายเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญไปนะคุณผู้ชมครับ